เอาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เรื่องของเพื่อนฝูงอะเนาะ

แต่ถ้าหยอกแรงไปเฮ้ยแบบนี้ไม่ไหวจะคบจริงๆนะครับ

ตายแน่ ดิฉันว่าไม่ได้ตายเพราะขาดออกซิเจนนะ

โอ๊ยแล้วมันจะเป็นการตายที่

ใช่คุณเคยเห็นคนเหม็นตายไหม

รมตดจนตาย

พลทหารท่านนี้ได้ได้เสียชีวิตลง
จากการรมตด

ไม่เคยเห็นใคร โดนตดจนตาย

ก็ดีแล้วที่ไม่เคยเห็นนะ

กันเขาก็มีความสุขแบบผู้ชายผู้ชายแมนเล่นกัน